ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
เรื่องปัญหาเมาแล้วขับ

พยายามหลบพยายามเลี่ยงระแวงด่าน

ไปไปที่กองบัญชาการศึกษาของตำรวจนะฮะ

ซึ่งยังกำลังจะปรับกำลังเรียนเข้าเป็นรองสารวัตรอะไรเนี่ยนะ โอ้

ก็พูดเรื่องด่าน ตรวจแอลกอฮอล์อืม

คุณมิ้นทราบไหมครับว่าด่านในเมืองไทยเนี่ยมีเยอะนะ

ลองดูซิว่ามีด่านอะไรด่านป่าไม้
ด่านศูนยากรด่านของเถื่อนเนี่ยนะ
ด่านแอลกอฮอล์

ด่าน ยาเสพติดนะฮะแล้วยังมี ยาเสพติด

นี่มีด่านลอย คือไม่รู้ตั้งขึ้นมาตั้งออกมา หากินยังไงไม่รู้
การตั้งด่านนี่จริงในตามกฎหมายมีอยู่สามด่านเท่า
จุดสกัดตรวจด่านตรวจด่านสกัดสาม สาม สามด่านสามด่านนะและในสามด่านนี้
มีนายตำรวจชั้นศัลยบัตร นะฮะประจำ และเมื่อตั้งด่านแล้วก็ต้องแจ้งให้กับ ใช่ อืม
ผู้ใหญ่ในพื้นที่เช่นไทยรัฐนี่อยู่สอนออะไรบางซื่ออยู่ อยู่ค่ะ
บางซื่อดังบางซื่อนี่สังกัดบกนสองก็ต้องแจ้งให้ทางบกนสอง
ทราบว่ามีการตั้งด่านอันนี้ด่านแบบถูกต้อง ด่านแบบถูกต้อง
ที่ควรจะเป็น ครับทีนี้ด่านที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยคือด่าน
แอลกอฮอล์ ในปัจจุบันนี้คุณมิ้นทราบไหมครับว่าแหมร้านเหล้า ค่ะ
เนี่ยมันเปิดเหมือนกับร้านก๋วยเตี๋ยวเลยมันเปิดง่าย จริงๆมัน
ก็ร้านอาหารไหมคะ ใช่แต่ว่าลักษณะแบบ ก็ไม่เหมือนกันนะร้านเหล้าสมมุติว่า
กันนะฮะสมมุติว่าคุณมิ้นเนี่ยคุณมิ้นคงคงไม่ค่อยได้เป็น
ชอบออกกำลังกายไม่ได้เหมือนกับคนบางคนเขาก็ชอบไป
สังสรรค์จะไปกินเหล้านะฮะการไปกินเหล้าตามร้านอาหารเนี่ย
เขาตรวจบัตรไหม เออทำไมอะ เอา ไม่ตรวจค่ะ มันต้องตรวจเหรอคะ
ต้องตรวจสิก็คุณกินแอลกอฮอล์ที่เมืองนอกนี้เขาไปนั่งในร้านอาหารเนี่ย
สั่งเหล้าสั่งเบียร์มาเนี่ยถ้าเกิดดูแล้วอายุเด็กเนี่ย
เขาก็ขอตรวจแต่เมืองไทยไม่ได้ตรวจนะฮะตรงนี้พอเรากินเข้าไปกินเข้าไป
จะเป็นร้านอาหารเป็นสาเหตุหนึ่งหรือว่าจะเป็นร้านเหล้าก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะ
เรากินแล้วเราออกไปแล้วไปเจอด่านอืมไปเจอด่านเนี่ย
ถามว่าด่านตรวจแอลกอฮอล์เนี่ยมันต้นเหตุหรือปลายเหตุ
มันต้องเป็นปลายเหตุนะฮะด่านตรวจแอลกอฮอล์เนี่ย
มันเป็นการตรวจที่ปลายเหตุ ปัจจุบันอีกอะ ค่ะ
ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นลำดับที่
รู้สึกจะลำดับที่สามนะลำดับที่หนึ่ง
คนที่ทานเหล้าเยอะที่สุดคือประเทศเกาหลีฮะ อ่า เกาหลี อา
ที่สองคือประเทศรัสเซียครับ สามคือฟิลิปปินส์ครับ ค่ะ
สี่คือไทยครับห้าคือญี่ปุ่นครับ ของโลกครับนี่คือของโลกเหรอคะ

ผมเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับว่าการตั้งด่านหรือการตรวจ
ด่านแอลกอฮอล์เนี่ย มันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุหรือไม่
เราทำไมไม่ไปตรวจที่อื่นที่มันเป็นต้นเหตุ
แล้วที่ตรวจที่ปลายเหตุเนี่ยตรวจด้วยค่าใช้จ่ายใครครับ
เออนั่นน่ะสิ ก็ต้องเป็น เออนั่นน่ะสิเพราะว่า เดี๋ยวนี้สังเกตไหมคุณวิน
ในรถยนต์เดี๋ยวนี้เขายกเลิกที่จุดบุหรี่แล้ว

คนไม่ได้สูบบุหรี่ทำไมจะต้องมาเสียสตางค์ในการทำ อ๋อ
ที่จุดบุรี ด่านตรวจแอลกอฮอล์ก็เช่นกันครับ อ่า
ก็ผมไม่ได้กินเหล้าเนี่ย จะต้องไปเสียจะไปจะต้องให้ตำรวจเนี่ยมาตั้งด่านและตำรวจ

ใช่ ประชาชน ภาษีเราก็เอาไปจ่ายให้ตำรวจแทนที่ตำรวจจะเอาเวลาไปตรวจดูเรื่องโจรผู้ร้ายปัญหาอาชญากรรมอื่นๆก็ต้องเสียเวลามาตั้งด่านแอลกอฮอล์เพื่อตรวจคนที่เมาเหล้า อ๋อเท่ากับว่าด่านที่ตั้ง
ตั้งขึ้นมานี่เงินภาษีเราเราท่านท่าน
ต้องใช่สิครับว่าท่านท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่

เจ้าหน้าที่ตำรวจที่กินเงินเดือนแต่ละคน
ก็ต้องเป็นเงินภาษีของประชาชนโดยทั่วไป
แต่ไปทำหน้าที่ตรวจให้บริษัทเหล้าที่เขาขายเหล้านี่แหละครับ
แบบนี้ก็เหมือนไม่แฟร์เนอะ ถูกต้องไหมครับ
เพราะฉะนั้นคนไม่กินเหล้าไปเกี่ยวอะไรด้วยล่ะครับ

คือพอคิดมุมนี้แล้วกลายเป็นภาษีของเราทุกคน
บางคนไม่ได้กินก็รู้สึกว่าเอ๊ะไม่ได้กินทำไมต้องแชร์ด้วย แล้วประเด็น
การตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์ มันเป็นปลายเหตุ ครับ ครับ
ผมถามคุณมิ้นถามท่านผู้ชมว่า
แต่เหล้านั้นคนที่เป็นอันตราย
คือตัวเองและคนรอบข้างไม่กี่คนที่อยู่รอบตัวเราถูกไหมครับ
อัน นั้นคือ บุหรี่อ่า สูบบุหรี่ในห้อง อ่าทำไมครับ
คนรอบข้างเรามีผลด้วยนะตัวเราก็มีผลด้วย
เป็นโรคเป็นมะเร็งอะไรต่างแต่กินเหล้าเนี่ยร้ายแรงกว่า
หนึ่งก่อปัญหาอาชญากรรมได้ ถูกไหมครับใช่ค่ะ
เมาเมอไปก่อเหตุไปก่ออะไรไปป้นไปจี้ไปข่มขืน
สองทานเหล้าเนี่ยทำร้ายสังคมไหมขับรถไปชนเขาเนี่ย
ถูกไหมเขาบาดเจ็บเขาเสียหาย เสียชีวิต
คนเป็นมะเร็งคอเป็นอย่างนี้ปากเป็นอย่างนั้น
ติดไว้ที่ซองบุหรี่ชัดเจน
คือเพิ่งจะล่าสุดเพิ่งจะเพิ่มมาเป็นประมาณ

คือให้มันใหญ่ภาพมันใหญ่ขึ้นไปอีก

ไปติดป้ายไปว่าโอ้ยขับรถชนคนตายเมาเนี่ย

หีบห่อของเหล้าเนี่ยไม่มีนะฮะ
ทีนี้อันที่สามก็คือร้านเหล้านี่เปิดง่ายไหม

เมืองไทยนี่เปิดง่ายเหมือนร้านขายขนมนะ
ใช่กำลังจะบอกว่าวิธีการง่ายหรือเปล่า

อันตลาดคนเมานะเพราะบางร้านก็อ้างว่าเป็นตลาดรถฟงรถไฟอะไรไปตั้ง
ไปขายเสื้อผ้าขายไปขายมาเปิดร้านเหล้าหมดเลย

แล้วร้านเหล้าเนี่ยมันแปลกนะมันขยายเร็วมาก
เปิดร้านสองล้านแป๊บเดียวมาหมดเลย

บางทีเอาคอนเทนเนอร์ไปตั้งขายไปขายมาเป็นร้านเหล้าอีกแล้ว
ก็จะมีนิดหน่อยแต่ก็คือแซมอยู่ทุกที่
ของต่างประเทศเท่าที่ผมเห็นนะร้านเหล้ากว่าจะเปิดได้
เขาต้องทำประชาพิจารณ์ของชุมชน

จะเปิดในชุมชนนี้ในบริเวณย่านนี้
เขาต้องให้ทุกคนให้มาให้ความเห็นอุ้ยร้านเหล้ามันเยอะแล้วไม่เอาแล้ว
ไปถามอาจารย์ไปถามคนที่อยู่ในชุมชนว่า
อนุญาตให้ไหมว่าจะเพิ่มร้านเหล้าจากห้าล้านเป็นหกล้านเป็นเจ็ดล้านเนี่ย

สมมุติว่าคุณจะเปิดในย่านย่านซอยนี้นะ
ต้องไปขออนุญาตคนทั้งซอยนี่แหละครับว่าเขาจะให้คุณเปิดไหม

เพราะไม่งั้นคุณไปสายเหล้าเดี๋ยวมันไปวุ่นวายคนเขา
ขับรถวุ่นวายคนอีกรบกวนคนอีกนะ
แล้วไอ้เหล้านี่มันจัดโปรโมชั่นบ่อยไหม

เช่นคุณจะกินเหล้าแล้วจะไปแถมโซดา
แต่ถามว่าจะแต่งร้านใหม่ไหมเดี๋ยวผมจ่ายให้บริษัทเล่า

อุ้ยนี่มีบ่อยมีทุกที่จริง อันนี้มันเป็นโปรโมชั่นหรือเปล่า
แล้วหนักไปกว่านั้นเห็นพนักงานขายเบียร์ไหมครับ
เชียร์เบียร์สาวเชียร์เบียร์มีอีก

อย่างนี้มันเป็นโปรโมชั่นหรือเปล่านี่ก็เป็นโปรโมชั่นเหมือนกัน
แล้วถามดูสิครับท่านผู้ชมครับเจ้าของบริษัท
บริษัทเนี่ยไอ้เหล้ากับบุหรี่เนี่ย

กระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นโรงงานยาสูบเป็นรัฐวิสาหกิจ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่เท่าแก่ตัวจริงจะทำยังไงก็ทำไปเถอะครับ
ส่วนเหล้าเนี่ยมันมีเท่าแก่ตัวจริง
มันมีเท่าแก่ตัวจริงอยู่ซึ่งเท่าแก่ตัวจริงต่างเหล่านี้
ซึ่งไม่ได้ทำอะไรง่ายหรอกครับ
เพราะเขามีการต่อลองเขามีการที่จะไปติด
ไอ้ที่ผมบอกได้ไปติดซองติดอะไรเนี่ยไม่ได้ ง่าย เออ
ทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องของอายุอายุก็เป็นปัญหาอีกแล้วครับ
เขาตรวจวงตรวจบัตรเดี๋ยวนี้มีการตรวจแล้ว
อย่างที่ผมบอกแล้วครับไปร้านผับร้านเหล้าเขาก็ตรวจบัตรถูกไหมครับ
ถ้าไปที่เที่ยวตรวจแน่นอน แต่เข้าร้านอาหารนี่เขาไม่ตรวจนะฮะ
ไม่ตรวจค่ะ ไม่เคยเห็นไม่เคย เขาไม่ ซึ่งจริงๆเนี่ยร้านอาหารก็เมาได้เหมือนกันนะครับ
ส่วนใหญ่คนก็เมาร้านอาหาร ต้องเมาที่ร้านอาหารสิครับเพราะ
กินที่ร้านอาหารเมากินเหล้ากินเบียร์เดินออกไป
แต่ถามว่าเข้าไปนั่งร้านอาหารกินข้าวสั่งเหล้าสั่งเบียร์นี่ตรวจบัตรหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นภาพโดยรวมที่ผมพูดแล้ว
การที่ คุณมิ้นบอกว่าตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์เนี่ย
มันเป็นการตั้งด่านที่ปลายเหตุนะครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ
ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพิธีกงเต็ก

ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า

เพราะว่าประเด็นนี้ต้องบอกว่ามันเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทุกคนจริง

มีบางโอกาสแหละต้องดื่ม แต่ทีนี้ถ้าการตั้งด่านมันคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ครับ ครับ
และการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก็ดูจะยากเหลือเกิน

อันนี้คุณใช้วิธีการปรับใช่ไหมครับประเทศไทยใช้การปรับคุณมิ้น
ประเทศไทยปรับ สองหมื่น บาทนะฮะ
ประเทศอเมริกาเขาปรับ สามแสน บาท
ประเทศไทยเขาขังไม่เกินหกเดือนในกรณีที่ไม่มีเหตุนะ
ประเทศอเมริกาเขาขังสองถึงสิบปี
ถ้ามีเหตุประเทศไทยขังสามถึงสิบปี
ประเทศอเมริกา สองถึงยี่สิบ ปี
ผมพูดให้ฟังเพราะว่าเราเห็นจำนวนเงินนะครับ

ทีนี้คุณมิ้นอาจจะถามผมว่าเอ๊ะแล้วไม่ปลายเหตุ

ปัญหาของการตั้งด่านแอลกอฮอล์
แล้วไม่แก้ที่ปลายเหตุมันก็ยากเหมือนกันนะ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะแก้ไข
แต่เราต้องดูว่าทุกวันนี้เรามีพวกสีเทาเยอะ

ไหนจะต้องตั้งด่านไหนจะต้องปราบอาชญากรรม

ไหนโอ้เยอะเยอะไหนบ่อนอีก ไหนบ่อนอีก
เพราะฉะนั้นการบริหารของสอนอเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูดตบท้ายให้คุณมิ้น

การตั้งด่านก็คือรายได้อีกจุดหนึ่ง

เป็นการรายได้อีกจุดหนึ่งซึ่งปฏิเสธไม่ได้แน่นอนฮะ
ว่าเป็นรายได้ที่ในขณะนี้
ก็เป็นการรายได้ที่ซัพพอร์ตของโรงพัก

มี ปราบกองปราบมีปราบปรามมี สืบสวนสอบสวน ค่ะ อา
มีจราจรแล้วก็มีธุรการ
ในบางโอกาสอย่างเช่นเรื่องของยาเสพติด

มีสถานบริการต่างเขาก็มีปราบปราม

ด่านแอลกอฮอลก็จะอาจจะเป็นจราจรไปจัดการ
รายได้ต่างเหล่านี้ก็มาต้องมาซัพพอร์ตสถานี

โรงพักนี่มีค่าใช้จ่ายโดยรอบ
ผมพูดให้ฟังเพราะว่าผมพยายามพูดภาพสองด้าน
ให้ให้ท่านผู้ชมฟังว่าการตั้งด่านก็ดี

การบริหารงานของโรงพักก็ดี

เราพูดถึงเรื่องด่านก็ตำรวจ

ในการควบคุมป้องปรามตำรวจหมดแล้วครับ
ไม่มีอะไรที่เรายังไม่ได้ใช้ตำรวจเลยนะครับ

ทีนี้เราจะมาดูเรื่องของการการรายงาน
การเมาแล้วขับของประเทศต่าง

แล้วเราก็มาพูดถึงตบท้ายในเรื่องของ

วี อาร์ ที ได้ มีคนส่งเอกสารมาเมื่อกี้แอบเห็น
คุณมิ้นครับมีการชี้แจงข้อมูลมาถึงผม
ของบริษัทที่ส่งมา
เทพธนาคมนี่ส่งมาเป็นเอกสารนะคุณผู้ชม

ส่งประวัติของบริษัทกรุงเทพธนาคมนะฮะ
ส่งบุ๊กเล็ตโบรชัวร์ประวัติต่าง
ซึ่งผมอยากจะนำเสนอในตอนต่อไป

มันมีความคืบหน้าและทางเขาเองรับรู้
ให้คนไทยตาสว่างได้เห็นคือพูดทั้งในมุมของตำรวจ
ในมุมของบริษัทแอลกอฮอล์
รวมถึงในมุมของประชาชนทั่วไปที่เป็นนักดื่มด้วย
แต่ละคนควรต้องทำตัวอย่างไร
ช่วยเหลือกันอย่างไรและแก้ปัญหานี้ด้วยกันอย่างไร

เพื่อที่จะไม่ให้เราก้าวไปเป็นประเทศที่มีการดื่มแอลกอฮอลเป็นอันดับหนึ่งของโลก
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมเราทุกคนต้องช่วยกันแก้ปัญหานี้ร่วมกันนะคะ
คนใดคนหนึ่งแก้ไม่ได้แต่ถ้าร่วมกันเราแก้ได้แน่นอน
และถ้าคุณผู้ชมยังมีปัญหาอะไรคาใจที่รู้สึกว่าปัญหานี้
ฉันยังไม่ได้รับการแก้ไขและยังไม่มีใครฟังฉัน
คุณชูวิทย์รอฟังอยู่ชูวิทย์เอาเรื่องนะคะ ตีแสกหน้า
วันนี้ชักเยอะนะครับคุณมิ้นอะไรที่มันเป็นปัญหาเร่งด่วน

คุณชุวิตอ่านทุกเรื่องนะคะแล้วก็จะพยายามทำให้คนไทยทุกคน

เราทุกคนจะได้ตาสว่างถึงเหตุการณ์ถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้น
และร่วมด้วยช่วยกันแก้ให้เกิดประสิทธิภาพ

วันนี้หมดเวลาของรายการชุวิตตีแสกหน้าแล้ว

พรุ่งนี้เราจะตีกัน เรื่องอะไร เดี๋ยวว่ากันนะ คะลาไปก่อนสวัสดีค่ะครับ ได้ครับ ครับ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า